คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไล่ล่าโหดเหลือเกินผู้ชายคนนี้
จำได้ไหมเราเพิ่งเสนอข่าวไป
ที่ไปถือคือไปถึงที่ร้านเสริมสวยของผู้หญิง
เอาจริงเขาคบหากันมาแต่ผู้หญิงพอรู้ว่าเฮ้ยเธอมีครอบครัว
เธอมีลูกมีเมียอยู่แล้วอะเธอคบกับฉันไม่ได้นะฉันจะเลิก
ปรากฏตามง้อขอคืนดีเขาไม่ได้ขับรถมาเลยค่ะแล้วเดินเข้าไปเสร็จ
เอาด้ามปืนเนี่ยทุบกระจกจนแตกแล้วยิงเขาเลย คือแล้วหนีไป
ตอนนี้ตำรวจไล่ล่าตัวอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ยิงให้กระจกแตกแล้วเอาปืนทุบทุบทุบ
มุดเข้าไปก่อเหตุนะ นี่แหละค่ะ ฆ่าผู้หญิงตายนะ
ใช่ค่ะโหดมากเลยนะคะแล้วคนก่อเหตุที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปกล้องวงจรปิดเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้
วมหอมอายุห้าสิบสี่ปีไปยิงนางสาวจำเรียงฤทธิ์ป้องอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอเป็นเจ้าของร้านขายเสริมร้านเสริมสวยนะคะจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

ตำรวจบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิด
ใช้เวลาในการก่อเหตุแค่สี่นาทีเท่านั้น
แล้วขับรถหนีออกไปอย่างใจเย็นค่ะ
นายปัญญาวันที่หนีไปเขาขับรถหนีไปทางถนนระเบาะไผ่กรอกสมบูรณ์นะคะ
ซึ่งเส้นทางนี้มันออกไปได้หลายจังหวัด
และตัวผู้ก่อเหตุบ้านเขาเองเนี่ย
ปมก่อเหตุตำรวจสอบสวนมาแล้ว

จำเรียงเนี่ยคบกับผู้ก่อเหตุนายปัญญา

พอรู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวก็เลยขอเลิก
แล้วเขาพยายามตามง้อขอคืนดีนะคะจำเรียง
แต่จำเรืองไม่ยอมค่ะหนีมาเรื่อย

ถึงขั้นโทรไปเตือนคนตายด้วยซ้ำ
ว่าให้ระวังตัวนะสามีใจร้อนมาก
เธอเองยังเคยถูกทำร้ายเหมือนกัน

ญาติและลูกชายนะคะของผู้ตายนิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปค่ะ
ทำพิธีไปเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
ในจุดเกิดเหตุที่ร้านเสริมสวยแห่งนี้นะคะ
มีการเก็บทั้งเสื้อผ้าที่นอนเข้าของเครื่องใช้ออกมาด้วย
ส่วนบรรยากาศที่วัดบางคู
โศกเศร้านะคะเตรียมจัดสถานที่รดน้ำศพในช่วงบ่ายวันนี้
พี่สาวผู้ตายค่ะก็คือจำลอง
นางจำลองบอกเดือนก่อนเนี่ยนายปัญญาเอาจริงก่อนที่จะมาฆ่าน้องสาวตาย
เคยทำร้ายเตะหน้าอกน้องสาวนะคะ

ทีนี้ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนบอกนายปัญญาคนก่อเหตุว่าปัญญา
ปัญญากลับไปอยู่กับลูกกับเมียเถอะอย่ามายุ่งกับน้องสาวเธอเลย
ถ้าตำรวจจับตัวได้จะไม่ให้มาขอขมาศพ
และขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

แน่นอนว่าตำรวจบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ขอสารออกหมายจับนายปัญญาแล้ว
เร่งติดตามตัวนะคะดำเนินคดีเลยค่ะ
ก่อเหตุได้อุกอาจมากนะคะ

แต่ก็เขาไม่อยากจะยุ่งด้วยก็ยังตามไปยิงเขาเลย